ค่ำคืนนี้เรามาเจอกันในค่ำคืนที่สองของเทศกาลวันสงกรานต์นะครับ
แล้วก็ถือว่าเป็นวันเริ่มต้นปีใหม่ไทย
ท่ามกลางสภาพอากาศที่ยังคงร้อนละอุนะครับ
หลายพื้นที่นั้นอุณหภูมิทะลุ สี่สิบ องศาเซลเซียต
รวมไปถึงความแปรปวนลักษณะอากาศที่ยังคงต้องจับตากันอย่างต่อเนื่อง
ว่าหลายพื้นที่ในระยะนี้เองต้องเฝ้าตรวจสอบเรื่องของพายุ
ดูร้อนนะครับที่มีโอกาสเกิดขึ้นหลายจุดหลายพื้นที่แน่นอนครับ
มาพร้อมกับฝนตกหนักลมกระโชคแรงฟ้าร้องฟ้าผ่า
บางจุดมีโอกาสเกิดลูกเห็บเกิดขึ้น
ปัจจัยสาเหตุเกิดจากอะไรนั้นเดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันนะครับ
คุณผู้ชมครับถ้าหากเราไปดูบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบน
พบว่าในวันพรุ่งนี้เองที่เห็นสีฟ้าณขณะนี้
นี่คือคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนะครับ
คาดการณ์ว่าในวันพรุ่งนี้นั้นจะมีการแผลลงมาปกกลุ่ม
บริเวณพื้นที่ทางตอนบนของภาคเหนือ
ในพื้นที่จังหวัดเชียงรายเชียงใหม่

ถ้าหากคุณผู้ชมจำกันได้ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
คลื่นกระแสลมตัวนี้มีการแผลลงมาปกกลุ่มบริเวณดังกล่าวนะครับ
ทำให้เกิดฝนฟ้าขนองแล้วก็ลูกเห็บตกในหลายพื้นที่
ดังนั้นในวันพรุ่งนี้พื้นที่ดังกล่าวนั้นเป็นพื้นที่ที่
ต้องให้ความสำคัญแล้วก็น่าจับตามองเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับ

ที่ต้องเฝ้าระวังเรื่องของสถานการณ์พายุฤดูร้อน
ตั้งแต่วันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ เมษายนนี้

จุดแรกเลยนะครับบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับ
ส่วนใหญ่นั้นจะอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันออก
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
โดยพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังก็คือ
ในช่วงวันที่สิบหกไปจนถึงวันที่สิบเจ็ดนะครับ
อีกหนึ่งจุดก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับ
เฝ้าระวังในวันที่สิบเจ็ดครับ
ส่วนจุดสุดท้ายก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคใต้

ระวังไปจนถึงวันที่สิบเจ็ดเช่นเดียวกัน
ส่วนพื้นที่ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้
ว่าเป็นพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะต้องเจอกับ
ส่วนใหญ่นั้นก็จะอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
รวมแล้วทั้งหมด สี่สิบเจ็ด จังหวัดด้วยกันนะครับ
นี่คือเรื่องของความแปรปวนลักษณะอากาศ
ที่เราต้องเตรียมรับมือแล้วก็ต้องติดตามข่าวสารกันอย่างต่อเนื่องในระยะนี้
มาดูกันต่อเรื่องของอุณหภูมิความร้อนครับ
ภาพรวมทั่วไทยตลอดทั้งสัปดาห์นี้
ยังคงต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่ร้อนละอุนะครับ
ภาพรวมมีอากาศร้อนทั่วไปนะครับรวมไปถึงร้อนจัดในบางพื้นที่
ก็คืออุณหภูมิสูงตั้งแต่ สี่สิบ องศาเซลเซียตขึ้นไปโดยเฉพาะช่วงบ่าย
ปัจจัยสำคัญยังอยู่ที่บริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำ
เนื่องมาจากความร้อนนะครับปกกลุ่มบริเวณตอนบนของประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง
การอุณหภูมิในวันพรุ่งนี้ช่วงบ่ายยังคงร้อนละอุเหมือนวันนี้นะครับ
หลายจุดหลายพื้นที่นะครับอุณหภูมิเกินสี่สิบองศาเซลเซียต
โดยเฉพาะเหนือตอนล่างกลางตอนบนอีสานตอนบน
อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสามถึงสี่สิบสี่ องศาเซลเซียต
นี่คือการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศทั้งหมดนะครับแน่นอน
สาดน้ำท่ามกลางอุณหภูมิที่ร้อนจัดแบบนี้
คงต้องดูแลรักษาสุขภาพกันหน่อยนะครับ
นี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ